ที่เชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีคนไปจอดรถข้างทาง
เพราะว่าไปทานข้าวริมแม่น้ำแม่ปิ่ง
สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งคุ้มครั่งมากเลยฮะ
เอาก้อนหินไล่ทุบรถของชาวบ้านคว่างปลา
ใส่รถเขาพังเสียหายกันไปหลายคัน
สุดท้ายโดนจับเอาไปได้ไปดูภาพ

นี่นั่นนะฮะทั้งทุบทั้งโยนใส่
แล้วรถเขาไปทำอะไรให้ก็ไม่ทราบ
ก็ไม่รู้ว่าไป โดนอะไร มา เนี่ย ทุบไม่หยุด อาจจะเป็นรถของคนรู้จักแล้วโกรธแค้น เคืองอะไรกันมาก่อนหรือ เปล่า เอ อ อะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะผู้หญิงคนนี้
ก่อนเดินไปก็คว่างปลากลับไปใส่อีก
ที่เห็นนั้นมีรอปภเข้าไปห้ามแล้วแต่ว่าเธอก็ไม่หยุดนะครับ
รถก็เสียหายไปหลายคันไม่ใช่คันนี้คันเดียวนะ
ก่อนจะพยายามเดินหลบหนีไปแต่ว่าถูกเจ้าของรถกับรบพอช่วยกันรวบตัวเอาไว้ได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานสองกุมภาพันธ์
ตำรวจสภแม่ปิงก็รับแจ้งว่ามีผู้หญิงอาการคุ้มครั่ง
ใช้ก้อนหินทุบรถคว่างปลาเข้าของใส่รถจนเสียหายหลายคัน
รถทั้งหมดเขาจอดอยู่ที่ริมถนนเจริญราชนะฮะตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขาไปจอดใกล้กับร้านอาหารชื่อดังริมแม่น้ำปิงก็ทานอาหารกัน
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปพบผู้หญิงคนนี้ถูกรวบตัวไว้แล้ว
ยังคงคุ้มครั่งอยู่ครับถามอะไรก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
คุมตัวไปสอบประคำที่โรงพักแล้วก็เอาคลิปภาพเป็นหลักฐานไปด้วย
จากการสอบส่วนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุเป็นหญิงอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวกำแพงเพชรนะฮะ
รถเสียหายจากฝีมือของเขาไปสี่คัน
แล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีการคล้ายคนป่วยทางจิตด้วยคุณผู้ชม
นายชวการมังคลานิมิตรอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของรถที่เป็นผู้เสียหายก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากับเพื่อนก็มาเที่ยวร้านอาหารร้านนี้

ทะเบียนนี้รถคันนี้ใครเป็นเจ้าของไปดูรถโดยด่วน
รถเสียหายก็รีบออกไปดู
ระหว่างเดินไปนั้นเนี่ยสวนกับผู้หญิงคนก่อเหตุพอดิบพอดีครับ
รบพอก็เลยตะโกนให้ช่วยจับตัวล็อกตัวเอาไว้
สาเหตุก็ยังไม่ทราบว่าหญิงคนนี้เป็นอะไรแต่ผู้หญิงเขาพูดมาประโยคนึงว่า
อารมณ์ขึ้นพอดีผีเข้า ฮะอืมอะไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
ผมวิ่งเลยไปแล้วเขาบอกคนนี้คนนี้จับก่อนผมก็เลยวิ่งกลับมา
ปภที่เขาดูแลเรื่องที่จอดรถอยู่
หลังจากตำรวจมาเสร็จปุ๊บก็นำตัวผู้หญิงคนนี้ไปที่โรงพักคุณผู้ชมดูสิ

จับฉันเข้าหาอะไรจับทำไมฉันทำผิดอะไรอะไรแบบนี้นะ
ตำรวจก็ต้องช่วยกันล็อกตัวใส่กุญแจมือเธอกับคุ้มครั่ง
ผู้หญิงคนเดียวตำรวจหลายคนทีเดียวครับ

แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลสวนปรุง

ตอนนี้ก็คงจะมีการติดต่อญาติแล้วล่ะนะฮะ

เพราะว่าก็ไปสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านเขานะครับ